ส่วนใครจะออกไปเล่นน้ำก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ
ที่เชียงรายค่ะสามเณรแปดรูปชักชวนกัน
อากาศร้อนไปเล่นน้ำคลายร้อนกันหน่อย
ปรากฏว่ามีสามเณรรูปหนึ่งวัยสิบหกปีจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจสพเชียงแสนค่ะก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุในแม่น้ำกก
พื้นที่บ้านสันท่าตำบลโยนกค่ะ
ก็พบร่างของสามเณรรูปหนึ่งอายุสิบหกปี
มรณภาพอยู่ในเรือหาปลาของชาวบ้านนะคะ
คือสามเณรรูปนี้เนี่ยเป็นสามเณรอยู่ที่วัดป่าแดดดอนแก้วตำบลป่าศักดิ์
ก่อนเกิดเหตุชักชวนกันทั้งหมดแปดรูเป็นเพื่อนกันนะคะ
ไปเล่นน้ำคลายร้อนทีนี้เล่นเล่นอยู่สามเณรรูปนี้เนี่ยจมหายไปเลย
โดยมีเพื่อนสามเณรอีกสองรูปพยายามจะช่วยเหลือแล้วแต่ว่าช่วยไม่ไหวค่ะ
เพราะว่าสามเณรที่เสียชีวิตเนี่ยร่างใหญ่อืม
ทั้งหมดก็เลยรีบวิ่งขึ้นฝั่งตะโกนขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะคะ
กระทั่งผ่านไปครึ่งชั่วโมงนายเจริญศรีวิพันธ์ชาวบ้านกับสามเณรอีกสองรูป
ก็รีบนำเอาเรือหาปลามาค้นหาร่างของสามเณรที่จมน้ำหายไปนี่แหละ
ห่างไปสองกิโลเมตรนะคะจากจุดที่จมถึงจะเจอร่าง
ก็ช่วยกันนำร่างขึ้นบนเรือแล้วก็กลับเข้าฝั่งนะคะ
พระอธิการสมบัตินิสโพเจ้าอาวาสวัดป่าแดดดอนแก้วบอกว่า
ก็นำสามแนนทั้งแปดรูปไปฉันเพลที่อำเภอแม่สาย
จากนั้นกลับถึงวัดแปดรูปนี้ก็มาขออนุญา
ขอไปเล่นน้ำกกหน่อยได้ไหมคลายร้อน
ท่านก็อนุญาตไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
มะเนรก็คือเด็กอะนะต้องระวังต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดด้วยเหมือนกันนะครับ